เรื่องของสภาพอากาศหนาวไปดูที่สกลนครกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าที่นั่นเนี่ยร้านขายเสื้อผ้ากันหนาวมือสอง

นี่เป็นสภาพอากาศในพื้นที่จังหวัดสกลนคร
ค่อนข้างจะหนาวเย็นแล้วก็อุณหภูมิต่ำสุดในเขตเทศบาลเมือง
สกลนครวัดได้ สิบเก้า องศาเซลเซียสครับ

หลายคนก็ต้องหาเครื่องนุ่งห่มนะครับ
สวมใส่เพิ่มเพื่อคลายหนาว
และสร้างความอบอุ่นด้วยการนั่งผิงไฟนะครับ
ซึ่งจากสภาพอากาศที่เย็นลงแบบนี้นะครับ
ทำให้ตลาดเสื้อผ้ากันหนาวมือสองเริ่มคึกคักสิครับ

เขตเทศบาลนครสกลนครเนี่ย
พบว่าพ่อค้าแม่ค้านำเสื้อผ้ากันหนาวมือสองนะครับ
สภาพดีมาวางจำหน่ายให้ประชาชนเลือกซื้อ
ไปสร้างความอบอุ่นให้แก่ร่างกายนะครับ
โดยมีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ ยี่สิบ บาท

ช่วงนี้มันก็ได้รับผลกระทบจากโควิดสิบเก้ากันทุกคนนะครับ
ก็เลือกเสื้อผ้ามือสองสภาพดีสะอาดมาใช้กัน

อุณหภูมิจะลดเหลือ สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะ
บางที่บางจุดเหลือ สิบหก องศาเซลเซียสนะครับก็ขอให้ประชาชนรักษาสุขภาพนะฮะทั้งตัวท่านเองแล้วก็สัตว์เลี้ยงอย่าลืมมันด้วยนะครับ